วงการการระดมเงินบริจาคนะคะ

นำเงินบริจาคไปใช้ไม่ถูกวัตถุประสงค์คุณผู้ชม

คนจริงอย่างพี่บินบรือฤทธิ์ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
คือพี่แกยอมรับเลยนะคะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมีผลกระทบกับความไว้เนื้อเชื่อใจของคนไทยจริง
แต่ในส่วนตัวของตัวเองเนี่ยค่ะยืนยันว่าบริหารจัดการเงินเป็นอย่างดีค่ะ
อย่างพี่บินเนี่ยค่ะบอกว่าการดูแลเงินจำนวนเยอะแบบนี้ขึ้นอยู่ที่ใจจริงๆถ้าหวั่นไหวสุดท้ายก็ผิดพลาดได้คือเงินมันกองตรงหน้านะ ใบตองอืม ใช่นะคะพร้อมฝากบอกด้วยนะคะว่าคนที่ไม่จริงใจต่อน้ำใจคนไทย สุดท้ายเวรกรรมใช่ ถูก ต้อง คือ เงินมันจำนวนเยอะด้วย อืม
ก็จะตามทันแน่นอนค่ะ
แผ่นกระดาษสามารถตัดได้ทุกสิ่งทุกอย่างตัดความซื่อสัตย์ตัดความที่เราความคนดีกลายเป็นเป็นคนดีตัดพี่น้องตัดทุกอย่างได้หมดเลยเงินช่วยน้ำท่วมสี่ร้อยยี่สิบสองล้านบาท ถามจริงๆถ้าผมใจไม่นิ่ง ถ้าผมคิดจะเอาเนี่ย มันซิกแซกได้แต่ใจเราอะ มันทำไม่ได้ แล้วไงพี่น้องประชาชนที่เขาไว้ใจเราและสิ่งที่เราตั้งใจที่ทำช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมันทำให้ได้จริงๆ
แต่คนที่แอบแฝงและทำได้จริงผมยอมรับใจเขาจริงๆว่า ใจเขาทำด้วยอะไร
บางคนเขาจะบอใจบริสุทธิ์จริงแต่เขาอาจจะพลาดไปเรื่องอื่น
อาจจะไม่ได้แสดงมันเกิดพลาดพังไปได้
อันนั้นผมก็ไม่อยากเข้าไป ล่วงเกินหรืออะไรนะฮะ
เอาเป็นว่าถ้าสบายใจแล้วก็ทำไม่สบายใจก็อย่าไปทำเลยครับ
สิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณคุณก็นอนไม่หลับหรอกครับ
คุณจะคิดเอาเงินบริจาคนี้ไปทำนู่นทำนี่
คุณใช้เงินได้ผมว่าไม่เกินสักปีสองปีหมดแล้วคุณก็จะจะได้รับกับสิ่งที่คุณทำ
ใครไม่รู้ใครไม่เห็นแต่ใจคุณรู้อยู่กับใจว่าคุณไม่บริสุทธิ์นะฮะ
พี่บินพูดถูกนะนะคะก็คือเราได้เงินจากคนมานะคุณ
ผู้ชมเราก็ต้องใช้มันถูกต้องวัตถุวัตถุประสงค์นะคะ
อย่าไปใช้อย่างอื่นเลยเนาะแล้วก็ไม่มีความสุขหรอก

ยังไงก็เป็นกำลังใจนะให้กับทุกคนนะคะที่ทำความดีร่วมกันก็แล้วกัน